เอาละครับกลับมาว่ากันต่อกับยอดมวยไทยรัฐศึกนี้เพื่อแฟนมวยครับ
เดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
มุมแดงขวามือผมนี่คนเหล็กมาเองเลยนะครับ
เพชรชาติชายชาวไร่อ้อยครับ

นักชกหน้าหยกขวัญใจแม่ยกครับ
ก้องธรณีสอบุญเยี่ยมครับ

แล้วกำปั้นเพชรชาติชายชอบไหม

เขาไม่กลัวกำพันพี่เขาว่าหนักว่าแรงเหลือเกินแต่เขาบอกว่าธรรมดา

เดี๋ยวรู้กันนะ คนที่รู้ก็รู้คนไม่รู้นี่แทบช็อกเลยนะ

เดี๋ยวดูนะครับคู่นี้เป็นศึกกองทัพไทยครับเป็นทหารทั้งคู่นะครับ

ง มนุษย์หินหัวใจแกร่ง ถีบเน้นแรง เตะเน้นน็อกเขาคือ เพชรชาติชาย ชาวไร่อ้อย บุกตะลุยกับฝ่ายน้ำเงิน จอมเตะดีกรีแชมป์

เขาคือก้องธรณีสอบุญเยี่ยม
ครับมาฟังผลการให้คะแนนของมวยรองคู่เอกที่ผ่านมานะครับ

กรรมการชัยยุทธขำนเรศและอรินผ่องฮีรันครับ
ให้เพชรเกียงไกรสี่สิบเจ็ดคมอาวุธสี่สิบเก้าครับ

กลับมาฟัง ประวัติของมวยคู่เอกครับ ครับ
ฝ่ายแดงเพชรชาติชายชาวไล่อ้อย

ชนะ หกสิบหก ครั้ง แพ้ ยี่สิบสี่ ครั้ง

ที่เวทีมวยราชดำเนินครับ

ชื่อภูเบศณสงขา

ชนะ สี่สิบแปด ครั้ง แพ้ สิบหก ครั้ง

ปพงสว่างยกที่สองที่
ทีมวยไทยรัฐครับ น้ำเงินนี่กำแพงเพชรก็จริงนะครับแต่ว่า
โตอยู่สระบุรีครับบ้านเดียวกับพี่ปะหินกองนะครับ แล้วก็วันนี้
กองทัพครับก็เป็นทหารอยู่ทั้งคู่นะครับ
เพชรชาติชายนี่เป็นทหารอยู่ที่ปพันยี่สิบเอ็ดรอชลบุรีนะครับ
ขณะที่กล้องธรณีก็เป็นทหารอยู่ที่
ค่ายทหารกองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์สนามเป้าครับ
ระระหว่างอันนี้ครับ ทหารม้ากับทหารราบนะครับ ครับ
มวยคู่นี้เป็นทหารบกด้วยกันทั้งคู่ครับ

น่าสนใจเลยนะครับมวยคู่นี้ครับ
ความหนักความแรงอยู่ที่มุมแดงนะพี่ชัยนะครับ
จังหวะฝีมือนี่น้ำเงิน
น้ำเงินนี่จังหวะฝีมือครับฝ่ายแดงนี่เก๋าเกมนะครับ
อาวุธหนักหน่วงรุนแรงทุก ลูกเลยครับครับ
ทั้งคู่ก็มาใช้บริการที่เวทีมวยไทยรัฐหลายครั้งแล้วนะครับ
มุมแดงก็อยู่ในการดูแลของผู้กองหินเลยครับ
ร้อยเอกพิชิตเกษรมาลาแล้วก็มีจานันคนอุบลนะครับ
พ่อของซุปเปอร์แบงค์นี่ดูแลอยู่ด้วยครับ

ไฟล์นี้บอกจับเป้าเองด้วยเอ้าเดี๋ยวดูครับลงทุนเหลือเกิน
มุมแดงครับผู้กองหินครับขึ้นมาถอดมงคลให้กับเพชรชาติชายนะครับ
กระพริบตาไม่ได้นะพี่ชัยนะคู่นี้นะ

ผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับอาจารย์อนันต์เมฆสวรรค์ครับ

แชมป์เยาวชน แชมป์เยาวชนโลกของ ดับเบิลยู บี ซี ผมก็
คว้ามาแล้วอ้าวเดี๋ยวดูครับว่าจะเป็นอย่างไรครับ เอาติดตามต่อเลยครับ ส่งให้พี่ปะและพี่บุ๋มครับ
ผู้นำรายการเดินทางมาถึงแล้วครับท่านผู้ชมครับให้คะแนนสามคนพันเอกจิรวัตรอินเอี่ยมชุมพลอินตยศอำนาจสายฉลาด
ผู้ชี้ขาดบนเวทีครับอนันต์เมฆสวรรค์แดงนี่หนักมาเลยเพชรชาติชายชาวไร่อ้อยน้ำเงินก้องธรณีสอ บุญเยี่ยม นี่

กับเวลานี้มีเงินฝาก สี่แสนห้าหมื่น นะ จากการชกมวยนะ โอ้โห สบายแล้วดิ
ถึงว่าเพชรชาติชายฝ่ายแดง ขวานเล่น
โอ้โหวันนี้พอแดงเดินแฟนมวยที่คางฮือเลย
แต่น้ำเงินนี่ทรงมวยสวยนะบอกก่อนนะผู้ชม

วยนี่น่ารักด้วยน้ำเงินเนี่ย

ผู้กองหินคุมทีมมา

อยู่กับผู้กองหินปอบุรพานี่หายห่วงอยู่แล้วเรื่องการฟิตซ้อม
ออกหมัดแล้วออกแล้วคมด้วยใช้ได้ เลย โอ้ยมี
อันตรายเลยนะ อันตรายใช้ได้

คู่นี้อาจจะไม่ครบยกก็เป็นไปได้นี่จิ้มบวกกันเลย
ใครดีใครอยู่เลย ชื่อมันน่ารักนะก้องธรณี
ในอดีตก็ก้องธรณีพยัคฆ์อรุณเห็นไหม
พี่ชายสามารถไง พี่ชาติพี่ชาติถูกต้อง
อ่านี่ขยับด้วยความมั่นใจครับ
นักมวยที่เงินเหลือเยอะมาก สี่แสนห้า
จากการชกมวยนะไม่ได้ทำอย่างอื่น
เพชรชัดชัยฮุกด้วยซ้ายไล่ไปที่มุม
อาวุธที่หลากหลายครับ
สมองมวยนี่น้ำเงินมาเลยกล้องธรณีสอบุญเยี่ยม
ต่อยแล้วมันติดตาพี่น้องแฟนมวยมวยทีวีมันต้องอย่างนี้

คุณทรงชัยจ้องตาเขมงเลยเนี่ยดูแล้วมวยมวยซ้ายด้วย
แม่บอลตีนซ้ายกับมวยตีนซ้ายเหมือนกันน่ะน่ารักกว่าเพื่อน
ต่อยแล้วมันมันประทับใจนะมันเปิดเกมตลอดไม่นิ่งไม่รอ
แต่ต้องผ่านไฟ นี้ให้ ได้ไง น้ำเงิน หนักนะ หนักนะ เห็นไหมโอ้ ยโอ้ย นี่ มีมีศอกคอยสวนตลอดนะมีศอกคอยสวนตลอดเนี่ย
โอ้ศอกอันตรายมากครับ ศอกยัง ก็หมัดแย็ บเลยศอกซ้ายคอยสวนตลอด
จิ้มลำตัวด้วย โอ้โห เอาเปหมอรออยู่ ขอบเวทีได้เลย
โอ้หมัดคมใช้ได้ครับเป็นมวยตั้งรับจังหวะสองสวยงาม
น้ำเงิน หลบให้ดีนะครับนี่โอ้โห สองอันตรายสองอันตราย
เวลาออกแล้วออกเป็นชุดเลย เยี่ยมยอดเยี่ยมยอดครับเกมแบบนี้
นี่นี่สมกับเป็นคู่เอกของมวยทีวีในวันนี้ นี่ แม่เดินต่อยลำตัว
น่ารักมากเลยครับแดง ชุดใหญ่ใส่สูตรมาเลยครับ เจอศอกเต็ม
น้ำเงินกล้องธรณีสอบุญเยี่ยมกับพริบตาไม่ได้นะอย่างนี้อันตรายแต
มันเน้นตลอดเลยนะ วิ่งเข้ามาจามศอกเฉยๆเลยแล้วศอกแบบนี้ส่วนมากจะคม
เอาแตกเลยอะศอกแบบนี้เรียกเลือดหมดยกที่หนึ่ง
โอ้ช่วงหน้า โอ้โหคู่เอกของเราวันนี้ครับ

ทางด้านเพชรชาติชายเดินสาวหมัดครับ
โอ้โห ก้องธรณีสับศอกครับ ครับ

ศึกแห่งศักดิ์ศรีครับทบ.
ระหว่างร้อยยี่สิบเอ็ดกับพลมสอง
แม่ ชาติชายน้อยตะเคาะเล็ก
ที่มุมแดงบอกให้เน้นข้างล่างครับ
เตะเจาะยางอ้าวเดี๋ยวดูครับ
คู่นี้แฟนในสนามยืนหมดแล้วนะครับ
ส่วนคุณผู้ชมทางบ้านที่ภรรยาใช้ล้างจานวางเดี๋ยวนี้เลยครับ

เวลานี้นะเปมารอหมอมาคอย
เพราะมันเป็นคู่มือที่ตื่นเต้นระทึกใจอันตรายจริง
นานๆจะมีสักคู่กับมวยแบบนี้ครับคุณผู้ชม

ทางใครทางมันเลยบวกใครดีใครอยู่เลย
น้ำเงินถ้าจะโชว์สวยวันนี้ต้องผ่านด่านอันตรายอย่างแดงให้ได้ด้วย

คู่นี้ผมไม่เชื่อว่ามันจะครบห้ายกนะ
มันไม่น่าจะครบเลยต่อยแบบนี้
ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งอะนะ โอ้โห เออ อาวุธคมมากโอ้เอ้ามีสะดุ้งมีสะดุ้ง
นี่นี่ไอ้ศอก ซ้าย นี่ ศอกซ้ายนี่แม่ศอก อันตราย มากเลยก้องธรณี
วิ่งเข้าไปสับไปเฉยเลยนะ ตามภาษามวยเขาบอกโคตรอันตรายจริงๆ
เจาะยางเลยสิ เจาะยางมีสะดุ้งนะก้องธรณีมีสะดุ้งนะ
เจ็บเยอะนะเจ็บเยอะนะ มีขยเยกมีขยเยกนะแต่ว่าซ้ายยังเตะ
ซ้ายยังสาด มันเตะขานี่ตรงนี้อันตรายมาเจอระวังขาเจอ หมัดอีกต้อง ก่อในแล้วต้องก่อในแล้วน้ำเงิน
โอ้โหสะดุ้งมีสะดุ้งแล้วเจ็บเยอะเลย
โอ้โหมันตื่นเต้นจริงๆนานๆจะให้เห็นมวยอย่างนี้สักคู่หนึ่งครับคุณผู้ชม
ต้องดีดตีนซ้ายแล้วกล้องธรณีซ้ายโดนเจาะยางไปเยอะ
แดงนี่เน้นแล้วเน้นล่างแล้วต่อยบนหลอก
บอกแล้วว่ามันตื่นเต้นระทึกใจทุกวินาทีครับคุณผู้ชม
เอาเจอขาขยเยกเจอขาขยเยกต้องระวังศอกซ้ายด้วยนะ แม่

เสาเข็มโอนเอ็น ไปหน่อยแล้ว โดนตัดลำตัว แทงซ้าย สู้ โอ้โหฮุก ซ้ายฮุ กซ้ายลำ ตัว

จอขายังทำท่าจะแตกหรือเปล่า
ยังยังยังยังเอาอยู่ยังเอาอยู่

เดี๋ยวจบใครใครจบใครใครจบใคร

ระทึกใจทุกวินาทีครับคุณผู้ชม
นี่แหละครับกับยอดมวยไทยรัฐ
โดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบัน
โอ้โหโคตรตื่นเต้นจริงๆครับคุณผู้ชม
โคตรโคตรเลยอะ
แดงนี่เน้นเลยครับเน้นเจาะยาง
น้ำเงินนี่แม่ต้องชักตีนซ้ายออกมาแล้วดีดตีนซ้ายแทนเลยนะครับน้ำเงิน

ล็อกแล้วล็อกแล้วเพเซฟก่อนเลยน้ำเงิน

อันตรายแต่ยังไม่ไปยังอยู่บนเวที
ความตื่นเต้นยังมีให้เห็นให้ดูยังมีให้เสียวกันต่อครับคุณผู้ชม

แดงนี่เขี่ยล่างหั่นล่างอย่างเดียวเลยอันตรายมาก
หัวใจมันโหดจริงครับ

เจอซ้ายเบิ้ลซ้ายเบิ้ลติดแขน หัวใจมัน โคตรของเกินร้อย
เลยนะไอ้เจ้าเพชรโอ้เจอหมัดเจอหมัดชุดใหญ่มาโอ้
ผ่านมาครับสองยก นี่ภาพช้ายกที่สองครับครับ
เพชรชาติชายนี่เดินจี้ถึงตัว
เดินครับโดนแข้งซ้ายของทางด้าน

เพชรจันชายนี่เจาะยางครับ เตะขาเจาะยางสะดุ้งโดนทุกทีสะดุ้งทุกทีครับ ครับ

กล้องอันนี้สับศอกแรกเลยครับ
โดนช่วงล่างไปเยอะนะครับแต่ว่าบนเวทีเนี่ยก้องธรณีเขาว่ากันว่าเป็นนักมวยที่เอาตัวรอดเก่ง
น่าคิดนะครับแบบนี้ครับแม่ต่อยกันดุเดือดเหลือเกิน
เสียชายสนใจมอบรางวัลสักห้าพันไหมค่าดูเดือด
โดนแล้วมันเจียนอยู่เจียนไปเลยก้องธรณีสอบุญเยี่ยมน้ำเงิน
โดนหันล่างเข้าไปครับโดนเจาะยางบริเวณท่อนขาของตัวเองด้านซ้าย
นี่ทำท่าจะยางแตกทำท่าจะไปไม่เป็น
ปะทะตรงลำบากแล้วล่ะครับแบบเนี้ย ต้องดีด ตีนซ้ายก่อนเลยเนี่ยแม่นี่คือ
ความตื่นเต้นระทึกใจของมวย
คู่นำวันนี้หัวใจเป็นเหตุหรือเปล่า
มีสวนนะยังมีเสียวนะยังมี แต่ออกอาวุธ

มีลูกเฮงมาช่วยหรือเปล่านะครับ

ศอกซ้ายดักแทง

มีเพชรชาติชายนี่วันนี้มาแรงเลย
อย่าเตะขาอย่าเตะขาได้ไหมอย่าเตะขาได้ไหม
ขอบนะคะ

ผู้พิชิตความเจ็บปวดอะแดง

อาวุธ อาวุธ
พละกำลังมันสวนทางกันแล้วหรือเปล่า

ไม่ไหวแล้ว ยอมเลยยอมยอม สารภาพหรือเปล่า
ยางแฟบอยู่ที่ ลาดพร้าวร้อยหนึ่งนี่เองนะครับ
โอ้โห ทนไม่ไหวแล้วนะ
เนี่ยระวังโหดูใบหน้ามันก็
ก็โดน เยอะด้วยนะเพชรชาติชัยก็โดนเยอะนะ ใต้ ตานี่ก็เออ
แดง ทำท่าจะ เออบวม ทำท่าจะแตกเหมือนกันนะ แตก ด้วย อืม
ก็ชัยชนะแลกมาด้วยเลือดเหมือนกันนะครับไฟ นี้ โอ้ โห
อนันต์เมฆสวรรค์ชูมือให้แดงนะครับ
เพชรชาติชายชาวไร่อ้อยชนะทีโกก้องธรณีสอบุญเยี่ยมไปในยกที่
ก็ผมบอกแล้วผมว่ามันไม่ครบยกนะ

ใช่หนึ่งนาทีสิบสามวิยกที่สาม

แม่ยกที่สองนี่เจียนอยู่เจียนไปเลยนะครับน้ำเงิน
ก้องธรณีสอบุญเยี่ยมสุดท้ายแล้ว
ต้านลูกเจาะยางเอาไว้ไม่ได้ครับมีสะดุ้ง
พอสะดุ้งเสร็จเรียบร้อยเลยจิ้ม จิ้มจิ้มแผลเก่าตลอด
ขวัญเหลี่ยมมาเองครับพระเอกแผลเก่า
เอาอยู่เลยนะครับเพชรชาติชัยชาวไร่อ้อย
ชนะทีเคโอกล้องธรณีสอบุญเยี่ยมไปในยกที่สาม
สวยสดงดงามเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ